คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของคุณตาจบรูน
คุณตาจรูนหรือคุณตาซาเล้ง
ที่ถูกเจ้าจอร์ดเตะเข้าไป

ตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ
แล้วก็อาการถือว่าสุดหนักกว่าเดิม

แล้วก็เริ่มมีแผลกดทับแล้ว

ยังขี่รถซาเล้งได้อยู่เลย

แล้วคุณตาล้มจนหัวฟาดพื้น
ปรากฏว่าอาการสุดหนักลงแล้วนะฮะ
นายจรูนมณีพันธ์คุณตาอายุแปดสิบสองปี

นราธรสติยังหรือว่าจอร์ด

แล้วก็ลงมาทำร้ายคุณตา
ล่าสุดอาการของคุณตาถูกเปิดเผย
จากนางสาววันนิดาลูกสาวของคุณตานะครับ
เล่าถึงอาการของคุณพ่อบอกว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตอนนี้
พ่อยังนอนอย่างเดียวอุจจาระปัสสาวะบนที่นอน
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เริ่มเกิดแผลกดทับแล้วก็มักชอบบ่นว่าเจ็บปวดตามร่างกายนะครับ
ยังกินอาหารเองไม่ได้ก็ลูกหลานต้องค่อยป้อนอาหารให้คุณตา
แต่ยังดีที่พูดคุยได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราว
ตอนนี้ทางลูกสาวบอกกลัวมากกลัวว่าพ่อจะเป็นอำมพลึกอมภาษณ์
แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นนะฮะ
แต่ว่าช่วงต้นเดือนเมษานี้ทางโรงพยาบาลนัดให้ไปตรวจเอ็กซาเรย์สมองอีกครั้งหนึ่ง
คุณตาใช้ได้เฉพาะด้านขวาเท่านั้นนะคะ
ที่ยกขึ้นมาเกาศีรษะด้านซ้ายนี่คือจะนิ่งไปเลยค่ะ
ครับลูกสาวของคุณตาก็ยังเปิดเผยนะครับ
ว่านายจอร์ดผู้ก่อเหตุก็มาเยี่ยม
แล้วก็มอบเงินค่ารักษาพยาบาลให้แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พอกลับมาพักที่บ้านนายจอร์ดก็เข้ามาเยี่ยมที่บ้านอีกรอบ
แล้วก็ให้เงินเพิ่มอีก สามพัน บาท
หลังจากสองครั้งนี้ก็หายหน้าไปไม่มาเยี่ยมอีกเลยนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวก็ค่อนข้างลำบากก็ต้องดูแลคุณตาจรูนอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ก็ต้องดูอาการของคุณตาก่อนนะคะถ้าสมมุติว่ารักษาหายแล้วดีขึ้นแล้ว

ครับแต่อาการสุดลงนะครับ